เตือนภัยกันนะฮะเรื่องของทางกั้นไม้กั้นทางรถไฟ
สัญญาณไฟเตือนต่างนะครับอันนี้เราต้องเคารพกฎตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ไม่อย่างนั้นถึงชีวิตได้นะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาครับ
นี่ฮะ คือจะเห็นว่าไม้กั้นนี่ลงมาแล้วนะ

แล้วมีรถไฟที่วิ่งจากขวาไปซ้ายขบวนหนึ่งนะฮะ
ตอนนั้นรถก็เขาก็จอด รอกัน

นี่ที่ฉะเชิงเซานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือขบวนขวาไปซ้าย

แต่ไม้กั้นทางเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นนะฮะ

เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้มีตลอดแนวถนน
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งไปคุณเขียนมาสอน

และคันนี้ก็ตามไป
ขบวนนี้จากซ้ายมาขวา โดนไปเต็มเต็มเลยค่ะ แล้วล้มอยู่กลางทาง
รถไฟซึ่งรถไฟทั้งขบวนก็แล่นผ่านไป

คนที่ขี่จักรยานยนต์คนนี้เสียชีวิตนะครับ

นี่เป็นจุดตัดข้ามทางรถไฟนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายดอกรักเนธ
ดีอายุสี่สิบแปดปีนะครับ ส่วนจักรยานยนต์ก็พังเละทั้งคันเลยนะฮะ ค่ะ
คุณพ่ออายุเจ็ดสิบแล้วบอกว่าลูกชายทำงานอยู่ที่โรงงานแถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ปกติก็ใช้เส้นทางนี้ในการขี่รถไปทำงานแล้วก็กลับบ้านเป็นประจำ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สองกิโลเมตร
คาดว่าลูกชายคงไม่ทันระวังคงจะเห็นว่ามีรถไฟเนี่ยวิ่งผ่านไปแล้วหนึ่งขบวน
แต่ไม้กั้นยังไม่ขึ้นลูกชายอาจจะคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะ
รถไฟน่าจะหมดแล้วสุดท้ายมีสวนมาอีกทางหนึ่งอีกหนึ่งขบวนนะครับ
ก็เลยถูกรถไฟชนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ